หลายคนตื่นมาพร้อมกับสายหมอกบางๆที่ก่อตัวขึ้นในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
อุณหภูมินั้นก็เริ่มอุ่นขึ้นในบางพื้นที่

แดดแรงแล้วก็อากาศร้อนจัดเลยทีเดียว

เรามาตรวจสอบพร้อมกันครับกับระบบพยากรณากาศของไทยรัฐทีวี
เริ่มต้นครับตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ

จะสังเกตว่าทั่วไทยตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง

ก็คืออากาศเย็นสบายอุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ
มีบางพื้นที่อย่างในพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตก

ก็คืออากาศหนาวอยู่ต่ำสุดอยู่ที่ สิบสี่ องศาเซลเซียต
ที่เป็นแบบนี้เพราะว่ามีกระแสลมจากฝั่งตะวันตก
อบเอาความเย็นจากเทือกเขาฮิมาลัยเข้ามาปกกลุ่มในบริเวณดังกล่าว
แต่ว่าช่วงกลางวันนี้จากการตรวจสอบอุณหภูมินั้น
พุ่งทะลุ สามสิบห้า องศาเซลเซียตในหลายพื้นที่เลยทีเดียว
โดยเฉพาะในบริเวณตอนกลางที่เห็นอยู่ในขณะนี้
เริ่มปรากฏสีม่วงก็คืออากาศร้อนจัดสูงสุด
ในช่วงกลางวันที่ผ่านมา สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียต
คำนวณต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับช่วงเช้ายังคงทรงนะครับ
ตอนบนฝั่งตะวันตกอย่างภาคเหนือ
ในบริเวณพื้นที่จังหวัดเชียงรายเชียงใหม่แม่ห้องศร

พื้นที่สีเหลืองครับคือบริเวณที่มีอากาศร้อนอบอ้าว
ปรากฏขึ้นในบริเวณทางตอนล่างของภาคอีสาน

ช่วงกลางวันในวันพรุ่งนี้ดูดีนะครับ
พื้นที่สีม่วงกระจายเป็นวงกว้าง
ในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออก

พรุ่งนี้สูงสุดคาดการณ์ว่าจะยังคงอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
พบว่าพื้นที่สีเหลืองกินวงกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับ

ส่วนใหญ่นั้นจะยังคงอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนบนนะครับ

ภาพถ่ายดาวเทียมแสดงภาพกลุ่มก้อนเมฆ
ตลอดทั้งวันที่ผ่านมายังคงบางตานะครับ
คำนวณหลังจากนี้ต่อไปอีกสองวันก็ยังคงพบว่า

แถวบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออก

นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้ไปถึงกลางสัปดาห์แดดยังคงแรง
หลายพื้นที่อุณหภูมินั้นคาดการณ์ว่าจะเย็นลง

เพราะว่าอาจจะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้บ้างบางจุดบางพื้นที่
จะเป็นอย่างไรติดตามต่อในวันพรุ่งนี้นะครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีนะครับ